ไปดูอะไรที่มันแบบว่าอิ่มท้องแบบใหญ่เริ่มแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูต้นตะเคียนใหญ่เบอร์เริ่ม
ใหญ่จริงใหญ่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ใหญ่

ต้นตะเคียนอะไรใหญ่จัง

ญ่ไหมใหญ่ขนาดที่ว่าพอวางปั๊บ

คราวนี้นี่แหละเพราะว่าต้นตะเคียนมันใหญ่จริงเนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะนายทวีศักดิ์แย้มมาม
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดบ้านไร่ฝ่ายเหนือ
แล้วก็นางกองทูลสิงสมผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
บ้านไร่ฝ่ายตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ
พร้อมกับชาวบ้านเป็นร้อยคนแบบนี้
พากันนำรถแบ็คโฮลไปขุดต้นตะเคียนยักษ
อายุกว่าพันปีต้นนี้นี่แหละคุณ

ขนาดนี้นะใหญ่โตมากยาวสามสิบเมตร
กว้างนะคะเส้นผ่านศูนย์กลางนะห้าเมตร
น้ำหนักกว่ายี่สิบตันนะคุณ

ให้กำลังใจกันในการที่จะเอารถแบ็คโฮลมายกขึ้นไปนะคะ
คือต้นตะเคียนนี้นะคะจมอยู่ในคลองวังโป่งหมู่เก้า
ภายหลังบ้านชาวบ้านเขาไปเจอ
ขณะที่ออกไปขุดหาหอยหาปลากันในลำคลอง
ซึ่งตอนนี้น้ำลำคลองมันเริ่มแห้งขอด

จากนั้นก็เลยทำพิธีอันเชิญเจ้าแม่ตะเคียน
โดยนางสมพิษนะคะซึ่งเป็นร่างทรงก็ทำพิธีอันเชิญเจ้าแม่ตะเคียนชื่อว่า
เจ้าแม่สร้อยมีพอทำพิธีเสร็จแล้วก็นำไปไว้ภายในวัดไร่ฝ่ายน้อย
เพื่อที่จะให้คนไปกราบไหว้กันโดยมีชาวบ้านที่รู้ข่าวก็เดินทางกันมาเนี่ยค่ะคุณ
แน่นวัดเลยพร้อมทั้งนำอะไรมาด้วยรู้ไหม

แป้ง น้ำอบน้ำหอมเอามาหมดนะคะมารูปต้นตะเคียนหาเลขเด็ดกันหวังที่จะไปเสี่ยงโชคกันนะคะ

ใช่แต่ว่าที่เรานำเสนอเนี่ยนะมันอาจจะดีเลย้อนหลังไปหนึ่งวันแต่ไม่เป็นไร
ชีวิตเรามีงวดหน้าเสมอเพราะว่าเขาเพิ่งขุดขึ้นมาเจอ
แล้วมันอยากให้เห็นว่ามันใหญ่จริง
ก็ย้ำแล้วกันนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ
ฟังหูไว้หูเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อ

ไม่ได้แต่ว่าให้เห็นแล้วกันว่ามันใหญ่จริงแล้วมันเก่าแก่มากเป็นพันปี

คุณผู้ชมส่งมาคุณสำอางใหญ่จริง

แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของเมนูอาหารตามสั่งที่คุณผู้ชมอยากจะแนะนำเรา
ไลน์กันเข้ามาหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเที่ยงนี้จะได้ไปสั่งกิน
ใช่มีเพิ่มมาแล้วนะยำเยอะมากเลยยำวุ้นเส้นยำสามสหายยำกั้งรสเด็ด
ยำรถบรรทุกมากิน กินไม่ได้
ใหญ่เกินไปยำยังไงเรา